ได้เข้าพบท่านกงศูนย์ใหญ่อังกฤษประจำประเทศไทยนะคะ
ก็ไปรายงานผลค่ะทั้งเรื่องของการจำลองเหตุการณ์
ไปดูวัตถุพยานไปดูหลักฐานต่าง
ราชธานีเพื่อที่จะเทียบเคียงกับคำให้การของนักท่องเที่ยวสาว
อังกฤษที่บอกว่าถูกหม่อมยาแล้วก็ถูกข่มขืน
จากการตรวจสอบเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของไทยบอกว่า
ไม่น่าจะมีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะคะ
นี่ค่ะพลตำรวจรีสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
เข้าพบนายพอลเคกงศูนย์ใหญ่ประเทศอังกฤษประจำประเทศไทยนะคะ

ถูกพยานพยานบุคคลหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
จำลองเหตุการณ์ตามเวลาเสมือนจริง
ที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอ้างว่าถูกมอมยา
แล้วก็ถูกข่มขืนที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตั้งแต่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวบอกว่า
ในคืนนั้นเนี่ยตรงกับขึ้นสิบสี่ค่ำพระจันทร์เต็มดวง
เป็นคืนที่น้ำทะเลหนุนสูง
ก็แสดงภาพเปรียบเทียบระดับน้ำขึ้นสามจุดนะคะ
ก็คือฟิชโบบาลีโอบาและลานจอปร.
ซึ่งกลางคืนเนี่ยน้ำมันขึ้นนะคะ
ขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของผู้เสียหายค่ะ
ที่ให้ข้อมูลว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไปนั่งดื่มอยู่ริมชายหาดแล้วก็ถูกมอมยา
แล้วก็พาไปข่มขืนบริเวณโขดหิน
ห่างจากร้านฟิชโบบาร์ประมาณสี่ร้อยเมตร
คือน้ำขึ้นมันไม่สามารถไปอยู่ริมหาดได้ค่ะ
ไม่สามารถขึ้นไปบริเวณโขดหินได้ค่ะ
ถ้าจะขึ้นไปคือต้องลุยน้ำไปเยอะเลยค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยการเดินไปที่จุดเกิดเหตุ
ลุยน้ำทะเลไปถึงโขดหินนะคะ
ซึ่งถ้าเดินไปอย่างนั้นจริงต้องเป็นจุดสนใจ
เพราะวันนั้นมีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกด้วย
มีเจ้าหน้าที่ตรึงกำลังดูแลความปลอดภัยริมชายหาดอย่างเข้มงวดด้วย
ไม่น่าจะเป็นไปตามคำกล่าวอ้างของนักท่องเที่ยวสาวรายนี้นะคะ
พยานหลักฐานที่ตรวจสอบก็เลยสรุปได้ว่า
ไม่มีการวางยาไม่มีการข่มขืนเกิดขึ้นค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยทางสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
จะประสานไปยังผู้เสียหายนะคะว่าถ้ามีหลักฐานอะไรให้ส่งมา
เช่นเสื้อผ้าที่มีคราบอสุจิติดอยู่เนี่ยค่ะ
คำให้การของผู้เสียหายที่ให้การเอาไว้กับตำรวจอังกฤษ

เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบร่วมกับหลักฐานของไทย

แต่ถ้าเป็นการแจ้งความเท็จนะคะ
เดี๋ยวจะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
พยานวัตถุพยานบุคคลนะครับ
นะแล้วก็จากหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์เรื่องแสงไฟ
เรื่องคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเป็นคืนสิบสี่ค่ำ
นะครับนะเรื่องคนที่เยอะแยะมากมายมหาศาล
ตามคำสั่งของท่านผบตรก็จะยุติเพียงแค่นี้นะครับ
วัตถุพยานเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้าสุดท้ายพบว่าเป็นการแจ้งความเท็จเป็นการให้การเท็จเราก็จะมีมาตรการทั้งอาญาและ
ทั้งการดำเนินการทางมาตรการตม.
เมืองไทยเพื่อติดตามความคืบหน้าคดีเนี่ยค่ะ
แม่ของผู้เสียหายไม่ใช่พยานบุคคลที่สำคัญ

เดี๋ยวหลังจากนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งตั้งคณะทำงานเพื่อเดินทางไปสอบปากคำ

ก็ชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ไทย

แม้ว่าจะยังไม่มีการแจ้งข้อหาข่มขืน
แต่ตำรวจไทยก็สามารถหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์
และทำงานกันอย่างเต็มที่ค่ะ
คุณแม่เนี่ยไม่ใช่พยานบุคคลไม่ใช่วัตถุพยานนะครับการแจ้งความจะต้องให้ผู้เสียหาย
เท่านั้นที่มาแจ้งเพราะฉะนั้นถึงคุณแม่เดินทางมาก็ไม่มีประโยชน์นะครับยังไงก็ต้องให้ปากคำนะครับนะสิบเก้าปีก็สามารถให้การได้แล้วนะครับนะวันนี้ท่านผบตรเนี่ยได้สั่งให้เตรียม
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวยังบอกอีกนะคะ
ว่าตำรวจเตรียมรวบรวมหลักฐาน
เพื่อออกหมายจับเจ้าของเพจดังสองเพจค่ะ
ที่โพสต์ข้อความเหตุการณ์นี้
สร้างความเสื่อมเสียทางด้านการท่องเที่ยว
สร้างความเสื่อมเสียในภาพลักษณ์ของประเทศไทยตอนนี้
พิสูจน์ตัวตนเจ้าของเพจได้แล้ว
จะตรวจสอบโพสต์ของหญิงสาวชาวอังกฤษด้วยว่า
เป็นการโพสต์ข้อความอันเป็นเท็จหรือไม่
หากพบก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีชาวต่างชาติแจ้งความเท็จ
ลักษณะที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียด้านการท่องเที่ยวของไทยมาแล้ว
ค่ะสี่คดีอย่างน้อยนะคะก็คือที่จังหวัดกระบีที่เกาะสมุย
เกาะเต่าจังหวัดสุราธานีแล้วทั้งหมดนี้
ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีกลับนะคะแล้วก็ถูกผลักดันออกนอกประเทศ
ภาพนี้ระบุว่าเป็นอีเมลล่าสุดจากตำรวจอังกฤษส่งถึงนางซาร่าแม่ของผู้เสียหาย
บอกว่าคำให้การของน้องถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้ว
ข้อมูลอย่างอื่นจะถูกส่งไปที่ศูนย์ปราบอาทยากรรม
หลังจากนั้นเจ้าที่อังกฤษจะส่งหลักฐานทั้งหมดไปให้กับเจ้าหน้าที่ไทย

แต่เสื้อยืดที่มีคราบอสุจิที่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเนี่ยได้ถูกเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ยังไม่สามารถนำมาให้ในขั้นตอนตรงนี้ได้
แสดงให้เห็นว่าผู้เสียหายไม่ได้เข้าไปเที่ยวงานฟูลมูลปาร์ตี้
ก่อนเข้าแจ้งความกับตำรวจเพราะว่างานฟูลมูลเริ่มคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายน
ไปหาแฟนนุ่มเพื่อขอคำปรึกษาและปลอบใจ
ตอนบ่ายโมงของยี่สิบเจ็ดเธอก็ถึงตัดสินใจไปแจ้งความที่สพเกาะพงันนะคะเนี่ย
เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นนานพอสมควรนะฮะ
คืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับ
เดี๋ยวไปดูตำรวจในพื้นที่นะครับท่านผู้ชมครับ
เขาก็ยังคงเดินหน้าในการตรวจสอบแล้วก็หาร่องรอยต่าง
เพื่อจะคลี่คลายว่าตกลงแล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไรนะครับ
วันนี้พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
โดยสั่งให้ผนึกกำลังชุดสืบสวนของสพเกาะเต่าเจ้าของพื้นที่
กับทุกสถานีตำรวจใกล้เคียงเลยนะครับร่วมกับทหารด้วยฝ่ายปกครองด้วย
ลงพื้นที่ไปตามเส้นทางที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษให้การเอาไว้นะฮะ
ก็เตรียมจะสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมด้วยนะครับ
วันนี้ได้ใช้ชุดสืบสวน ลงเดินเท้าแบ่งออกเป็นสามชุดนะฮะเพื่อจะดูมูลเหตุต่างๆนะครับ
แรกก็เริ่มตั้งแต่บริเวณโฮสเทลที่นักท่องเที่ยวสาวมาเข้าพักกับเพื่อน
ก็เป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตรนะครับที่เดินเท้าตรวจสอบกันนะฮะ
ขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางทั้งหมด
พบว่านักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวตั้งแต่คืน ยี่สิบห้า มิถุนายน แล้วก็เดินเท้าออกจากโฮสเทลไปยังบริเวณถนนทรายรี

ชุดที่สอง เดินทางตามเส้นทางถนนหาดทรายรีในกระทั่งถึงร้านเครื่องดื่มบริเวณใกล้เคียงกับ ไอซ์แลนด์ที่นักท่องเที่ยวอ้างว่ามาซื้อเครื่องดื่มเป็นขวดหรือว่ากระป๋องแล้วก็เดินต่อไปตามชายหาด
ที่สามเป็นการไล่กล้องวงจรปิดบริเวณลีโอบาร์ก่อนถึงฟิชโบบาร์
จุดที่นักท่องเที่ยวสาวอ้างว่าเดินผ่านแล้วก็ระหว่างทางมีผู้ชายชาวเอเชียเข้ามาทักแล้วเธอก็จำอะไรไม่ได้อีกเลย
ชายแปลกหน้าก็ยิ้มให้แล้วก็เดินหนีไป
ก็ตั้งไว้จุดนี้เพื่อง่ายต่อการนำผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำ
โดยปฏิบัติการในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สองนะครับ
ที่ตำรวจลงพื้นที่ปูพรมทั่วพื้นที่เพื่อสืบหาพยานหลักฐาน
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดสี่สิบแปดตัวในทุกจุดทั่วบริเวณ
เพื่อเร่งหาข้อเท็จจริงทางผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสุราชธานี พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
บอกว่าตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่เดินหน้าตรวจสอบหาข้อมูลทุกอย่างนะครับ
เพื่อที่จะคลี่คลายเหตุการณ์นี้ให้ได้
คาดว่าไม่เกินวันที่หนึ่งกันยายนนี้ก็คืออีกสองวัน
จะสามารถสรุปข้อมูลการตรวจสอบพื้นที่เกาะเต่าในจุดเกิดเหตุทั้งหมดได้
ว่าตกลงแล้วมีเหตุการณ์นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษวัยสิบเก้าปี
ถูกวางยาแล้วก็ข่มขืนบนเกาะเต่านั้นจริงหรือไม่นะฮะ
ทีนี้ค่ะทางนักข่าวของเราเราส่งคุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะลงพื้นที่ไป
ก็ไปสอบถามคนแถวนั้นน่ะนะคะ
เริ่มจากเส้นทางถนนหาดไซรีที่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้เขาบอกเขาผ่านเส้นทางตรงนี้
มีกล้องวงจรปิดอยู่สามตัวตรงนั้นน่ะนะคะ
เราก็ไปถามนายตอแล้วก็ชาวพม่าที่ทำงานอยู่นะคะเขาบอกอยู่ที่เกาะเต่ามาแปดปีแล้ว
เขาบอกว่าดูแลบานนี้ทุกวันตั้งแต่กลางวันจนถึงสี่โมงเย็น
เจ้าของร้านมาเปิดร้านอีกทีก็คือถึงตีสองเลย
ยืนยันว่าไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวเขากับนายจ้างก็ถูกเรียกไปสอบปากคำเรียบร้อยแล้วด้วย
ตำรวจเคยให้ดูรูปผู้เสียหายแล้วด้วย

ซึ่งถ้าเจอก็คงไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
พอสอบถามเด็กในร้านก็ไม่มีใครรู้เรื่องเหมือนกันค่ะ ไม่รู้เหมือนกันก็ทุกคนก็งงเหมือนกันมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วก็ไปเนี่ยนะใครใครคือก็ได้เห็นเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นเหมือนกันจำไม่ได้ทุกคนเลยก็ลูกค้าก็เปลี่ยนทุกคนเลยนะวันนี้ก็มาพรุ่งนี้ก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกันแล้วมา

ก็ไปตามข้อมูลที่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้บอกไว้

ก็ไปคุยกับผู้จัดการร้านเลยค่ะ
เป็นชาวต่างชาติอยู่ที่นี่มากว่าสิบปีแล้ว
เขาก็บอกว่าทุกคนรู้เรื่องนี้นะคะ

เพราะวันเกิดเหตุก็ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรค่ะ
รวมถึงก็เป็นคนนอกด้วยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

ปริศนาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เดิน
จากบาร์ทั้งสองแห่งไปสี่ร้อยเมตรนะคะ

ที่นักท่องเที่ยวสาวคนนี้อ้างว่าหมดสติ

เราไปคุยกับนายสมศักดิ์
ซึ่งเป็นหมอนวดแผนโบราณ

อยู่ที่บริเวณลานแห่งนี้มาหลายปีแล้ว
ซึ่งปกติถ้าเกิดเหตุ
ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาขอความช่วยเหลือนะ

กวาดบริเวณลานแล้วก็ที่รอบ
ถ้ามีนักท่องเที่ยวถูกข่มขืนจริง

ก็ขอร้องให้นักท่องเที่ยวที่อ้างว่าถูกข่มขืน

เพราะว่าคนไทยพร้อมจะช่วยเหลือ

แล้วก็พร้อมจะดูแลนะคะ
มันก็คงจะเหมือนกันกับนักมวยโดนหมัดนะคงจะเป่าฝุ่นอยู่นะ ลุงก็คงจะได้ช่วยแหละไม่มีครับไม่มีใครมาแอบโวยวายนะ ถ้าใครแอบโวยวายเขาจะไม่เอะ

ลุงก็ต้องรับทราบเออลุงก็ต้องรู้ลุงต้องรับทราบ

ลุงก็อันดับแรกล่ะเป็นเป็นด่านหน้าล่ะ

ถ้าเกิดเหตุการณ์มันก็ต้องจำได้
ก็เศร้าใจสิว่าเอ้ามันเป็นไปได้ไง

ทำไมไม่มาขอความช่วยเหลือฉัน

เออ วัยรุ่นน่ะ

เราอยู่ที่นี่เราเดือดร้อนเหมือนกัน

แต่ขออย่างเดียวว่าให้พูดความจริงออกมา

นี่เป็นภาพมุมสูงของพื้นที่ที่เรานำมาให้ติดตามนะครับท่านผู้ชมครับ
คือทีมข่าวเราไปสำรวจบรรยากาศ

คือตอนนี้ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะ

มาเกาะเต่าของไทยเป็นครั้งแรก

เขาบอกว่าเวลามาเที่ยวเขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
หรือไม่ก็มีแฟนที่มาคอยดูแล
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่ขอตำหนิใคร
เพราะว่าเหตุอาทยากรรมมันก็สามารถ

แต่ฉันคิดว่า
Hotel, but I think um, I know a lot of people that have been here, and everyone that has been here says it's very lovely and feels very safe. ส่วนนี้เป็นภาพมุมสูงของแนวหาดทรายรีนะครับ ตั้งแต่บริเวณร้านฟิชโบบาร์ไปถึงร้าน
ลีโอบาร์ถึงลานจอปร ระยะทางทั้งหมดประมาณ หกร้อย เมตรนะฮะตามที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษเขาให้ข้อมูลว่าเขาถูก
กระทำแบบนี้ตรงจุดแถวนี้ วันนี้ระดับน้ำทะเลลดนะครับ พื้นที่หาดถึงแนวร้านค้า
แล้วก็ที่พักริมหาดบางช่วงก็จะกว้างหน่อย

บริเวณที่เป็นโขดหินมีประมาณสองจุด

ส่วนจุดที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษบอกว่า
หมดสติไปเป็นโขดหินเล็กใหญ่สลับช่วงกัน

ใกล้เคียงเวลาเกิดเหตุที่นักท่องเที่ยวบอก
โขดหินบริเวณหน้าลานจอปรเนี่ย
เปลี่ยวมากมืดแล้วก็รับตาคนด้วย
ถ้าหากเหตุนี้มันจะเกิดขึ้นจริงนะ